เปิดจำหน่ายบัตรในเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทย
พบกับทีมออสตาร์ไทยลีกที่ราชมังคลากีฬาสถาน
จะแข่งขันวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเวลาสิบหกนาฬิกา
สำหรับแฟนบอลที่ถือบัตรช้างศึกเมมเบอร์สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนเป็นต้นไปตั้งแต่เวลา สิบ โมงนะครับ
ส่วนแฟนบอลทั่วไปซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่
พฤศจิกายนบัตรมีจำหน่าย หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท
ทั้งนี้แฟนฟุตบอลยังคงต้องปฏิบัติมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
เช่นขณะเข้าชมการแข่งขันสามารถนั่งรวมกลุ่มกันได้ไม่เกินสี่คน
และเว้นระยะจากกลุ่มอื่นหนึ่งเมตร
ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเข้าชมและการเชียร์
ให้ใช้เสียงระดับเสียงปกตินะครับ
ต่อกันที่พลตำรวจโทอำนวยนิมโนโคศก
สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
มีผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลของสมาคมระดับไทยลีกสองโซนภาคเหนือรายหนึ่ง
มีพฤติกรรมพูดจาโน้มน้าวในลักษณะล็อกผลการแข่งขันฟุตบอล
ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับชัยชนะ
ด้วยการเสนอผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งถึงสองหมื่น บาท
แต่ข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธโดยมีหลักฐานการส่งข้อความทางไลน์
แล้วก็เทปบันทึกเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์
ดังนั้นถือเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพพศ
องพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา หกสิบหก สมาคมกีฬาฟุตบอล
จึงมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายเข้าแจ้งความกับทางกองบังคับการ
การปราบปรามให้ดำเนินคดีกับผู้ตัดสินคนดังกล่าว
แล้วก็ผู้อื่นที่ร่วมกระทำผิดด้วยนะครับ
ส่วนเย็นวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกามีฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ
สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ Friday Night สุพรรณบุรี เอฟ ซี
ทีมอันดับเก้าของตารางเปิดบ้านพบกับโปรลิสเทโล
ทีมอันดับแปดของตารางที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ